ภาคใต้ยังคงมีคลื่นลมแรงนะครับ

ดังนั้นคุณผู้ชมมันเกิดเหตุการณ์นี้ที่ปัตตานีครับ
คลื่นซัดเรือนักตกปลาจนล่มกลางทะเล

กระโดดลงจากลงจากเรือ

เกาะกันลอยคออยู่ยี่สิบชั่วโมง

แต่อีกหนึ่งชีวิตศูนย์หายไปนะฮะ
คือเหตุการณ์นี้มันเกิดตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ
แล้วก็พอเกิดเหตุการณ์ขึ้น

จนเจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปช่วยได้นะฮะ

ฝั่งปัตตานีประมาณ สิบแปด ไมล์ทะเลหรือว่า ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับโดยตำรวจน้ำปัตตานีเนี่ยได้รับแจ้ง
จากเจ้าของเรือประมงนลาบประเสริฐบอกว่าใต้กงเรือพบชายสองคน
คือลอยคออยู่กลางทะเลท่าทางโอ้โห คือแทบจะหมดแรงอยู่แล้วนะฮะ ขณะที่ใต้กงเรือเนี่ย ครับ
ออกเรือนอล่าประเสริฐเพื่อหาปลาทีนี้ครับเห็นอะไรลอยอยู่กลางทะเล
เป็นคนแน่นอนก็เลยเข้าไปช่วยเหลือไว้ได้อย่างปลอดภัยสภาพทั้งคู่นะ
คือถ้ารออีกไม่นานนะอาจจะจมน้ำจมท่าไปได้นะคุณนะเพราะว่าอิดโรยมาก
กระโดดน้ำลงไปสองคนเกาะคอกันลอยคอกันอยู่
แต่อีกคนเนี่ยพลัดหายไปแล้วนะครับ
จากการสอบถามผู้รอดชีวิตทั้งสองคน
ก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ในช่วงเย็นของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
คือทั้งสามคนนำเรือไฟเบอร์ออกตกปลาในทะเล

เสร็จภารกิจในการตกปลาเรียบร้อยแล้ว
พอมาถึงใกล้ฝั่งประมาณสักสิบแปดไมล์ทะเล
ก็ไม่ใกล้มากนะฮะ ยี่สิบห้า กิโลเมตร

ก็เกิดคลื่นสูงลมแรงนะฮะ

เรือล่มฮะทั้งสามคนกระโดดออกจากเรือคนละทิศละทาง
แล้วก็ลอยคออยู่กลางทะเลนะครับ
คือเพื่อนอีกคนถูกคลื่นลมแรงพัดหายแยกออกไป
ตัวเขาทั้งสองคนพยายามเกาะกันนะลอยคอกันทั้งคืนปลอบใจกัน
พอจะพูดกันได้ก็พูดให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะฮะ
ทั้งคืนแบบนี้ ยี่สิบ ชั่วโมงคุณ
จนเรือประมงนี่แหละฮะนอล่าประเสริฐที่โอ้โหเขา แล่นเรือผ่านมาพอดี
แล้วมาพบพอดีแล้วก็เรือก็วิทยุแจ้งเรือหาปลาใกล้เคียงในบริเวณนี้นะฮะ
ตระเวนช่วยกันในการที่จะนำทั้งสองคนขึ้นมาจากน้ำ
แล้วก็พยายามที่จะหาลูกเรืออีกคนหนึ่งที่หายไปนะครับ
โดยลูกเรือประมงที่เข้าช่วยเหลือก็เปิดเผยนะครับ
บอกว่าคือเขาเป็นคนที่พบเห็นชายสองคนลอยคออยู่กลางทะเล
ร่างกายอ่อนเพลียมากก็เลยเข้าไปช่วยนำขึ้นเรือ
จากนั้นวนหาอีกคนเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
เลยต้องพาสองคนนี้กลับเข้าฝั่งไปรักษาพยาบาลกันก่อนนะครับ
ตำรวจน้ำปัตตานีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเจ้าท่า
ภูมิภาคสาขาปัตตานี รวมถึงผู้เกี่ยวข้องทุกคนนะครับ
ก็นำเรือตรวจการออกตระเวนค้นหาผู้สูญหายอีกหนึ่งราย
รวมถึงเรือลำที่ประสบเหตุ
ก็พบว่าเรือมันลอยอยู่ห่างจากปลายแหลมตาชี
ก็เลยประสานทำการกู้เรือแล้วก็ลากเรือลำนี้เข้าฝั่งแล้ว
แต่ว่าทีนี้ผู้สูญหายอีกรายยังหาไม่เจอนะฮะ
สาเหตุเรือล่มเนี่ยคือทางเจ้าหน้าที่เตือนเลยนะครับ
บอกว่าช่วงนี้ต้องระมัดระวัง
คลื่นลมแรงนะฮะเนื่องด้วยวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ คือวันนี้อีกวันหนึ่งนะฮะ
มีฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบของพื้นที่
ทั้งภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันและฝั่งอ่าวไทยด้วย
จะมีคลื่นสูงบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองประมาณสองเมตร
ดังนั้นเดินเรือด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับ
แล้วก็ตรวจสอบสภาพเรือของท่านด้วยนะฮะ
เป็นเรื่องคงบังเอิญ
เจ้าของเรือนอล่าประเสริฐที่ออกไปช่วยเขาเนี่ยนะ
ผมรู้จักเขา พี่หนึ่งฮะ
ท่านส่งมาสุรัตน์รัตนสิทรขอบคุณที่เรือท่านไปช่วยเหลือด้วย
คือเรือที่ จมเนี่ยนะครับชื่ออันทิยานำโชคนะครับ
เจ้าของเรือเขาบอกหายไปคนใช่ไหม

หายเนี่ยคือเจ้าของเรือนะชื่อนายมาโนสุริทัศน์
กำลังค้นหาอยู่ยังไงขอบคุณข้อมูลที่กรุณาส่งเข้ามาด้วยนะครับ
คลื่นมันน่าจะซัดแรงนะพี่เนอะเพราะว่ามันคว่ำเลยอะ

ขอให้เจอในสภาพปลอดภัยครับ